พาคุณผู้ชมไปต่อกับเรื่องของเครื่องบินครับ
เป็นเครื่องบินที่มีน้ำหนักเบาคุณผู้ชมครับแล้วก็ประหยัดพลังงาน
การบินไทยนำเข้ามาลำที่หกแล้วเป็นการประจำฝูงบิน
แต่ว่าก่อนรับมาเราเดินทางไปถึงฝรั่งเศสไปตรวจสอบก่อน
นำเข้ามาให้บริการขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันกับคุณมาสุรีกล่อมแก้วรายงานเข้ามานะครับ
ครั้งแรกที่กัปตันและผู้ช่วยนักบินร่วม สาม คน
หรือความสมดุลในการกระจายน้ำหนักให้ตรงกับค่าที่เหมาะสม
ลำที่ หก ของการบินไทย ใต้น้ำพระราชทานภูผาม่าน
เมืองตูลูสประเทศฝรั่งเศสสู่ประเทศไทย
แม้เป็นครั้งที่สองที่อิสริสวัสดิ
แต่ก็รู้สึกท้าทายทุกครั้งที่ได้ทำหน้าที่นี้
ต้องเข้าคอร์สทฤษฎี สี่ วัน และอีก สี่ วันกับภาคปฏิบัติ
ต้องฝึกร่วมกับเครื่องบินจำลองที่ไม่มีการเคลื่อนไหว
ต่างจากนักบินที่ขับเครื่องบินประเภทอื่นมา
ที่ต้องฝึกเพิ่มในเครื่องฝึกบินเสมือนจริง
ทำให้เสียเวลาในการฝึกบุคลากร
จึงไม่นิยมเทรนด์ข้ามประเภทค่ะ

เข้าไปใน simulator แล้วไปบิน สามร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาสามารถบินได้เลย
คือลักษณะท่าทางการบินทั้งหมดเนี่ย
มันคล้ายกันมากจนกระทั่งในคอร์สของนักบินที่ย้ายจาก สามสามศูนย์ มา สามห้า

ห้าสิบเนี่ยเขาต้องเข้าไปฝึกในเครื่องบินแบบ

แล้วแต่ว่ามาจากไทยไหนนะครับ
แต่ถ้ามาจาก สามร้อยสามสิบ คือเราไม่ require เลย

เพราะนอกจากต้องผ่านการเป็นลูกเรือมากว่า เจ็ด ปี

ที่ใช้เวลาเทรนด์กว่า หก เดือน

สำหรับเครื่อง สามร้อยห้าสิบ เนี่ยสิ่งที่เราต้องสนใจอย่างมากก็คือ
ระบบภายในเคบินทั้งหมดเนี่ยเป็นระบบใหม่ทั้งหมด
อุปกรณ์ในครัวจากเดิมที่เป็นเกอรี่อุปกรณ์รุ่นเก่าๆ

ฉะนั้นอุปกรณ์ในครัวของสามห้าศูนย์เนี่ยจะดีไซน์ออกมาให้ดูทันสมัย
เนื่องจากเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องซึ่งน้ำหนักเบา

สำหรับทีมตรวจรับเครื่องบินทั้งหมด
จะมีเจ้าหน้าที่ประมาณ ยี่สิบ คน ตรวจสอบทั้งระบบซอฟต์แวร์ และทุกซอกทุกมุมของบอดี้ในและนอกเครื่อง ใช้เวลารวม สิบ วันในการตรวจ
สอบ เมื่อครบกำหนดจึงนำเครื่องบินบินกลับไทยได้ค่ะ

ที่เมืองตูลูสประเทศฝรั่งเศสค่ะ

ถึง ยี่สิบสี่ สนามเทนนิสด้วยกันค่ะ
ซึ่งแต่ละลำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ
ก็จะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกัน
แล้วแต่คำสั่งของลูกค้าในแต่ละบริษัทค่ะ
ต้องใช้เวลาประกอบประมาณสองปี
ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของเครื่องบิน

ในเส้นทางโรม ซิงคโปร์ มิลาน และแฟรงเฟิร์ต
ส่วนลำที่เจ็ดจะมีการรับมอบในช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ

และการเช่าซื้อ แปด ลำค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน